และช่วงนี้ค่ำคืนนี้ค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็คุณสุภานี ไปดูเรื่องของเมนูขนมหวานสุดเก๋ไก๋ ค่ะ
ถ้าใครทานเจช่วงนี้อาจจะยังทานไม่ได้

ถ้าหากว่าใครอยากไปปาร์ตี้แบบมีกลุ่มเพื่อนด้วยครอบครัวด้วย
เมนูร้านนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะคะ

ราดขนมปังอบเนยหอมหอม หั่นพอดีคำ เพิ่มความฟินด้วยท็อปปิ้งผลไม้หลากชนิด หรือจะซีเรียลรสต่างๆ ที่ขาดไม่ได้คือไอศครีม
อร่อยเต็มคำกำลังดีค่ะ
และอีกเมนูเก๋ๆ นมฉ่ำโบ๊ะ ที่เสิร์ฟน้ำแข็งใสรสนมใส่ถ้วยสุดคลาสสิก พร้อมท็อปปิ้งในปิ่นโต ทั้งผลไม้รวมและมัชเมลโล่ จะตักทีละคำ หรือตกแต่งหน้าในครั้งเดียว แล้วทานพร้อมๆกันเลยก็ได้ค่ะ
กินไปเล่นไปถือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เจ้าของร้านสร้างสรรค์ออกมาให้ทุกเมนูมีกิจกรรมต่างๆซ่อนอยู่เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่มากันเป็นกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวค่ะ
คืออ่าผมอยากให้ ในในหนึ่งเมนูเนี่ยมาทานกัน สี่ห้า คนหรือมาเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนกัน ก็คือมามีสนุกกับในการที่จะทานเมนูอะครับ มาช่วยกันแต่งมาช่วยกันเติมให้มันเรียกว่ามีการพูดคุยกันทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยครับ
ร้านเน้นนมมีเมนูให้เลือกร่วมร้อยเมนูค่ะ ทั้งอาหารหวานและอาหารคาว ที่สำคัญมื้อนี้สบายกระเป๋า เพราะราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าถึงสามร้อยห้าสิบห้า บาท
ส่วนบรรยากาศร้านวาดลวดลายการ์ตูนและกราฟิกสุดอาร์ต เพิ่มความสบายตาและอบอุ่นด้วยดวงไฟสีส้ม มีให้เลือกนั่งถึงสองชั้น เหมือนได้มาปาร์ตี้กันเคล้าเสียงเพลงชิล
ลๆ ด้วยบรรยากาศด้วยค่ะแล้วก็รสชาติ แล้วก็คือห้างมันมันเยอะไงคะแล้วก็คนก็เยอะ อย่างนี้แบบดูธรรมชาติดูชิลๆดูเรื่อยๆดีค่ะ
ร้านเน้นนมตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งตัดกับถนนเพชรเกษมเปิดให้บริการเติมความหวานทุกวันวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงห้าทุ่มส่วนสุดสัปดาห์ศุกร์ถึงวันอาทิตย์เปิดบ่ายสองโมงถึงห้าทุ่มครึ่งค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน